ครับเอาละครับทุกผู้ชมครับวันนี้ข่าวใหญ่ที่จะไล่เรียงกันเนี่ยก็คือ
คดีที่มันสืบเนื่องคดีที่เกิดขึ้นในบ้านของไอซ์หีบเหล็ก
นี่เป็นฉายาของเขานะฮะในไอซ์หรือว่านายอภิชัยองค์วิสิตวัยสี่สิบเอ็ดปี
ตอนนี้ถูกเจ้าหน้าที่ขออนุญาตศาลฝากขังไว้ในเรือนจำ
ระหว่างการดำเนินคดีหลังจากไปติดตามจับกลุ่มตัวได้จากคำให้การของพยาน
ข้อหาตอนนี้คือเรื่องของยาเสพติดกับอาวุธ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นข้อหาที่สามารถแจ้งข้อหาได้เลยเพราะว่าหลักฐานมันชัด

ที่รอรออยู่เนี่ยก็คือเรื่องของน้องกุ๊กกิ๊กหญิงสาววัยยี่สิบสองที่ในไอซ์
มีพยานบอกว่าจับยัดใส่หีบเหล็ก
พอเขาตายก็เอาไปขุดดินฝังไว้ที่หลังบ้านของตัวเอง
หลังจากนั้นไม่นานครับ เจ้าหน้าที่ไปเจอพยานอีกคนนึงบอกว่า
เออนี่ผมก็เคยไปงมชิ้นส่วนมนุษย์แล้วเจอกระโหลกขึ้นมาที่บ่อน้ำ
ในพื้นที่บ้านย่านเพชรเกษมสี่สิบแปดนะฮะสี่สิบเจ็ดนะฮะ
อยู่ท้ายซอยเลยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเนี่ยบ้านเนี่ยยี่สิบไร่
ใช่ค่ะบ่อน้ำเนี่ยสองไร่
ผมเคยไปงมแล้วเจอด้วยเจอกระโหลก
แต่ในไอซ์ตอนนั้นก็โอ้โหไล่ยิงจนต้องหนีออกมานะฮะ
ทีแรกบอกให้งมจะให้ค่าจ้างเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบเมื่อวานนี้แล้วเจอนะครับ
วันนี้ตรวจอีกเจอเยอะกว่าเดิมอีกท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงแต่ย้อนดูเมื่อวานก่อนนะครับ
เมื่อวานตำรวจกองกำกับการสวัสดีภาพเด็กและสตรี
กองบัญชาการตำรวจนครบานซึ่งเป็นเจ้าของคดี
ของในไอซ์หีบเหล็กเนี่ยนะฮะ

แต่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปกับชุดประดาน้ำ
ไปกับชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์นิติเวทด้วย
นำหมายสารไปตรวจค้นพื้นที่บ่อน้ำหลังบ้าน
ของนายอภิชัยองค์วิสิตหรือว่าไอซ์หีบเหล็กนะฮะ
บ้านอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบแปดในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเขตบางแครกรุงเทพ
เมื่อวานนี้ที่ลงงมในบ่อน้ำเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบ่อมือพื้นที่สองไร่
ก็พบโครงกระดูกอยู่มุมบ่อนะฮะห่างจากขอบบ่อสักหนึ่งเมตร
โครงกระดูกอยู่ในน้ำลึกประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
แต่ว่าบ่อนี้ลึกสุดประมาณสองเมตร
จุดพบโครงกระดูกในบ่อน้ำห่างจากจุดที่ไปขุดดิน
แล้วเจอศพน้องกุ๊กกิ๊กหญิงสาวที่มีลายศักยันต์ข้างหลัง
ที่หลังโรงพิมพ์เก่าที่อยู่ในพื้นที่บ้านของในไอซ์ประมาณสี่สิบเมตร
ประดาน้ำที่ลงไปงมเมื่อวานนี้นะครับ
บอกว่าพยานมาชี้จุดเกิดเหตุบอกว่าอยู่ตรงมุมบ่อห่างขอบบ่อสักหนึ่งเมตร
ดำลงไปได้ไม่นานที่ความลึกประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
ไปเจอเก้าอี้ม้าหินสองตัววางทับประตูเหล็กสูงสองเมตร
มีสายไฟสีดำผูกติดกับขาม้าหินผูกแบบเงื่อนตายนะฮะ
จากนั้นก็ช่วยกันแก้สายไฟออกพบว่าประตูเหล็กวางทับผ้าคล้ายกับพรมและผ้าแพร่
ลักษณะเหมือนห่อศพ แล้วมัดด้วยโซ่ถ่วงดัมเบลอีกสองอัน
คล้องกุญแจล็อกไว้ นักประดาน้ำก็ยกม้าหินกับประตูเหล็กออก
ทีนี้แหละไปเจอซี่โครงมนุษย์ชิ้นแรก แล้วก็เจอกรามล่างเจอกระสุกกระจุกเส้นผม
พอเจอก็มั่นใจว่าต้องมีโครงกระดูกมนุษย์อยู่แน่นอนนะฮะก็เลยงมขึ้นมา
แต่ไม่พบกระโหลกศีรษะนะครับ ที่พบเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็คือสิบหกมกราคม
เจอทั้งหมดเป็นโครงกระดูกมนุษย์ยี่สิบแปดชิ้น มีซี่โครงกระดูกต้นขากระดูกกรามล่าง
ซึ่งตรงนี้ติดฟันอยู่แปดซี่ด้วย กระจุกเส้นผม มีประตูเหล็กสูงสองเมตร
ม้าหินสองตัวสภาพขาหักไปหนึ่งข้างมีสายไฟมีดัมเบลสองอัน
ขนาดห้ากิโลกรัมมีโซ่คล้องแม่กุญแจมีชุดกระโปรงหนึ่งชุด
มีผ้าคล้ายพรมสองผืนผ้าปูที่นอนสองผืนและผ้าแพร่หนึ่งผืน
ลักษณะแบบนี้ก็คือห่อศพแล้วถ่วงน้ำใช่ค่ะแต่ชิ้นส่วนโครงกระดูกนี่ที่เจอนี่
โอ้โหนี่ตรวจดีเอนเอได้ทั้งนั้นอะ ฟันแปดซี่นี่ก็ตรวจดีเอ็นเอได้เลยนะครับ
ใครที่คิดว่าญาติหายไปนะฮะท่านติดต่อสอนอเพชรเกษมนะครับ การค้นหาศพที่ถูกฆ่าถ่วงน้ำ
ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีขยายผลนะครับ หลังจากที่มีพยาน
นะบอกว่า ในไอซ์เนี่ยเคยฆ่าผู้หญิงแล้วก็เอาศพถ่วงน้ำเอาไว้
คนคนนั้นชื่อในเอ็มนะบอกว่าเป็นเพื่อนในไอซ์อ่า
ให้ปากคำตำรวจว่าประมาณธันวาคมปีหกหนึ่ง
รู้จักกันในคุกแล้วพอพ้นโทษออกมาก็อ่า
ยังไปมาหาสู่กันอยู่แล้วก็นัดกันมาเสพยาไอซ์ที่บ้าน
อยู่วันหนึ่งแล้ววันนั้นในไอซ์หลอนกลัวความผิด
บอกว่าเคยฆ่าผู้หญิงแล้วก็ทิ้งศพไว้ในบ่อน้ำ
สองศพค่ะอ่าเอ็มบอกว่าไอซ์บอกว่าทิ้งไว้สองศพ
แล้วก็บอกให้เอ็มเนี่ยลงไปช่วยงมศพในบ่อขึ้นมาหน่อย
ชอบไปทิ้งที่อื่นเขากลัวความผิดเขาจะไปทิ้งที่อื่น
ถ้าเจอเดี๋ยวให้ศพละห้าพันเอ็มก็ลงไปงมหาศพนะครับ
ลงไปงมเจอกระโหลกมนุษย์ หนึ่งหัวนะถูกเหล็กดัดทับเอาไว้
ก็เลยเอาขึ้นมาให้ไอซ์ดูแล้วก็ทวงเงินค่าจ้าง
แต่ตอนนั้นไอซ์ไม่ให้เงินบอกไม่มีเงินมีแต่ปืนนี่แหละจะให้
แล้วยิงใส่เลย ถากหูไปฮะถากใบหูเอ็มไปเลย
บอกว่าระยะเผาขนมากนะครับก็เลยโยนกระโหลกศีรษะมนุษย์ทิ้ง
แล้ววิ่งหนีไปเลยฮะแล้วเขาก็ไม่กลับไปอีก
ก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่ตอนนั้นในไอซ์เอากระโหลกศีรษะมนุษย์อันนั้น
ไปทิ้งไปฝังไปอะไรยังไงที่ไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้แล้ว
ก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจนี่แหละว่าเนี่ยผมงมตรงเนี้ยแล้วเมื่อวานเขาก็ไปงมเจอ
ใช่เมื่อวานไปงมก็ไม่เจอชิ้นส่วนกระโหลกนะที่ในเอ็มบอกหยิบขึ้นมาจากในน้ำแล้วอะ
เจอแต่ชิ้นอื่นได้มายี่สิบแปดชิ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ในเอ็มบอกว่ายังมีศพที่ถูกฆ่าใส่หีบเหล็กถ่วงน้ำไว้ด้วย
ตำรวจกำลังสอบพยานอีกสี่ปากนะครับอ่า
ซึ่งได้ข้อมูลว่าน่าจะมีมากกว่าสามศพอะในน้ำเนี่ย
แสดงว่าใส่หีบเหล็กไม่ใช่มีแค่น้องกุ๊กกิ๊กคนเดียวซะแล้ว
น้องกุ๊กกิ๊กก็ใส่หีบเหล็กนะ แต่ฝังดินนะ ใช่ค่ะ
เบื้องต้นเชื่อว่าทั้งหมดจะถูกฆาตกรรมอำพรางมาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยนะครับ
ศพที่ในเอ็มอ้างว่าอยู่ในหีบเหล็กกับอีกศพหนึ่งที่ฝังไว้ใต้ต้นมะม่วง
เจ้าหน้าที่ก็ยังหาอยู่แต่ยังไม่เจอนะฮะ
แล้วก็มีข้อมูลว่าก่อนหน้านี้มีแม่บ้านสองคนในบ้านของในไอซ์ที่ทำงานอยู่ที่บ้านในไอซ์หายตัวไป
ก็ไม่รู้ว่าหายตัวไปไหน จะเป็นศพเป็นโครงกระดูกที่เจอหรือเปล่า
ถ้าไม่ใช่น้องกุ๊กกิ๊กที่ขุดเจอไปก่อนเนี่ยจะใช่แม่บ้านสองคนนี้ไหม
ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับก็ต้องนำหลักฐานจากเมื่อวานนี้ไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะ
แต่เชื่อว่าเบื้องต้นยี่สิบแปดชิ้นที่เจอเมื่อวานนี้เสียชีวิตมาแล้วหลายปี
ทีนี้ก็ต้องไปสืบสวนหาข้อมูลแล้วว่าที่ไหนมีการแจ้งคนหายไว้บ้าง
โดยเฉพาะหญิงสาววัยรุ่น ใช่ค่ะและเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็ต้องหาจุดเชื่อมโยงด้วยนะคะ
ว่าชิ้นส่วนมนุษย์ที่เป็นโครงกระดูกที่เจออยู่ในบ่อน้ำเนี่ยเชื่อมโยงกับตัวในไอซ์อย่างไร
เหนือจากที่เจออยู่ในพื้นที่บริเวณบ้านของในไอซ์แต่ตำรวจบอกว่า
หลักฐานที่งมไปแล้วเจอเนี่ยมันเชื่อมโยงได้แน่
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าโอ้โหน้ำในบ่อน้ำมันดำดำ
ทำไมไม่สูบน้ำออกเมื่อวานนี้เราบอกไปแล้วนะคะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าขอประเมินก่อน
ว่าจะต้องสูบน้ำออกจากบ่อหรือเปล่าแต่ณตอนนี้ยังสามารถดำน้ำได้อยู่
ยังดำน้ำหาได้อยู่ สองไร่ลึกสองเมตรอะ
เมื่อวานนี้อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าเจออะไรบ้าง
วันนี้เจ้าหน้าที่ลงไปอีกไปงมอีกนะคะเป็นวันที่สอง
มาดูกันค่ะว่าวันนี้เจออะไร ช่วงเช้าค่ะเจ้าหน้าที่นำเชือกมาขึงเป็นแนวนอนนะคะ
จากที่พบโครงกระดูกที่ผูกติดกับรั้วเหล็ก
แล้วก็ดำงมไล่ขึ้นไป เจอโครงกระดูกมนุษย์อีกกว่าสามสิบชิ้นค่ะ
ต้องพิสูจน์นะคะ ว่าโครงกระดูกมนุษย์ที่เจอเพิ่มเช้าวันนี้เนี่ยเป็นช่วงไหนของร่างกาย
แล้วก็ไปเจอซากเรือไฟเบอร์หนึ่งลำ อันนี้ช่วงเช้าของวันนี้นะคะ
ส่วนช่วงบ่ายค่ะเจ้าหน้าที่ปูพรมค้นบ่อน้ำกันอีกรอบก็นำเชือกมาขึงเป็นแนวตั้ง
ขึงจากที่เจอโครงกระดูกที่ผูกติดกับรั้วเหล็ก แล้วก็ดำงมไล่ขึ้นไปเหมือนเดิม
ทีนี้ ไปเจอนะคะชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่เจอก็คือกระดูกเชิงกราน
กระดูกสันหลัง ข้อต่อ กระดูกสันหลังช่วงล่าง
แล้วก็เจอกางเกงชั้นในผู้หญิง กางเกงชั้นในผู้ชาย
กระโปรงสั้นของผู้หญิงเจอกันไกลเหล็กมีแบตเตอรี่มีชุดของผู้หญิง
นี่ค่ะอันนี้สิ่งที่เจอรอบบ่าย ห้าโมงครึ่งค่ะตอนเย็นเจ้าหน้าที่เขาหยุดการค้นหานะคะ
แล้วก็นำสิ่งที่เจอตลอดทั้งวันวันนี้มาเรียงมารวมมานับ
สรุปแล้วเนี่ยเจอกระดูกมนุษย์ประมาณสองร้อยแปดสิบแปดชิ้นคุณผู้ชม สองร้อยแปดสิบแปดชิ้น
ที่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นชิ้นส่วนไหนก็มีแค่กระดูกเชิงกราน
กระดูกสันหลังกับข้อต่อชิ้นส่วนอื่นอื่นเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์นะคะ
ว่าเป็นกระดูกที่ชิ้นส่วนไหนของมนุษย์แล้วเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชาย
เพราะว่าไปเจอกางเกงชั้นในผู้ชายด้วยครับสรุปเบื้องต้นแบบนี้ค่ะ
จากการค้นหาบ่อน้ำสองไร่ที่อยู่ในพื้นที่บริเวณบ้านของในไอซ์เนี่ยนะคะ ครับ
วันแรกเจอกระจุกเส้นผมกระดูกมนุษย์กรามล่างมีฟันอยู่ด้วยแปดซี่
กระดูกมนุษย์ช่วงต้นขา กระดูกมนุษย์ ยี่สิบแปด ชิ้นที่ต้องรอการพิสูจน์อันนี้คือวันแรก

ส่วนวันนี้ ช่วงเช้าและบ่ายนะคะเจอกระดูกมนุษย์กว่าสามสิบชิ้นอยู่ระหว่างการรอพิสูจน์
พิสูจน์ทราบแล้วคือกระดูกมนุษย์ช่วงเชิงกรานกระดูกมนุษย์ช่วงสันหลังกระดูกมนุษย์ช่วงข้อต่อ
เบื้องต้นเนี่ยวัดความยาวความกว้างได้ประมาณสามสิบเมตรยาวสองร้อยเมตร

มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมเยอะเลย

ด้านนอกเนี่ยขนาดข้างด้วยหมู่บ้านจัดสรร

เจ้าหน้าที่บอกว่าลักษณะของบ่อน้ำเนี่ยค่ะ

จากโดรนจะเหมือนกับว่ามีบ่อน้ำสามบ่อติดกันแต่จริงจริงแล้วมันเชื่อมต่อกันหมดนะคะ
นี่เป็นตัวแอลนี่นะคะโอ้โหแล้วถ้าสูบน้ำจะสูบน้ำไปทิ้งไหน
ใช่คือเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องประเมินก่อนว่าจำเป็นถึงขั้นต้องสูบน้ำออกจากบ่อไหม
คือมันกว้างใหญ่จริงจริงครับจุดที่ดูคล้ายกับสองบ่อติดกันเนี่ยค่ะ
ด้านบนเจ้าหน้าที่ดำน้ำเพื่อค้นหาแล้วนะคะ แต่เนี่ยฮะแต่มันมีอุปสรรคก็คือมันมีต้นมะขามเทศที่ตายแล้ว ครับ
อยู่ในบ่อน้ำพอดำลงไปเนี่ยหนามของต้นมะขามเทศมันเยอะ
หาไปสักพักหนึ่งต้องยุติการค้นหาครับสภาพน้ำที่คุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมมันดำแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้เน่าสภาพน้ำก็เหมือนคลองทั่วไปมันจะสีเป็นแบบนี้แหละ
เจ้าหน้าที่เขาบอกมานะคะ ใช่ค่ะ ข้างล่างมันเป็นโครนฮะ
พอสำรวจทางอากาศแล้วเนี่ยคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราก็เดินเท้าสำรวจ
อืมพอเจ้าหน้าที่เขาหยุดภารกิจเนี่ยนะคะคุณระวีการก็ดูต่อ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันงมไม่ได้อยู่แล้วมันมืดด้วยมันอันตรายด้วย
ก็เลยหยุดแต่ทีมข่าวของเราไม่หยุดตอนเย็นตอนมืดก็ลุยต่อ
ยิ่งค่ำเนี่ยทีมข่าวบอกว่ามันยิ่งน่ากลัววางเวงขนลุกนะคะครับ
จุดที่พบศพอะค่ะทั้งจุดที่พบศพน้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองปีที่ฝังดินอยู่นะคะ
กับจุดที่พบที่อยู่ในบ่อน้ำเนี่ยค่ะ ไม่ไกลกัน
ห่างกันสักประมาณสี่สิบเมตรได้ สิ่งที่น่าขนลุกก็คือ
จะมีสุสานบรรพบุรุษของในไอซ์อยู่ในบริเวณดังกล่าวด้วยนะคะอ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยเดินสำรวจดู
แล้วก็บันทึกภาพมาให้ด้วยความที่พื้นที่กว้างมากจริง
ดังนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจุดไหนจะมีศพไหนเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
รอบรอบบ้านนึกออกไหมคะ นี่คือภาพที่คุณระวีการไปเดินสำรวจนะฮะ
เอ๊ะเขามีมีเสียงตรงนี้ไหมที่อ่าไปเดินสำรวจดูเนี่ยอืมอ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงวังวงเวงซะหน่อยช่วง
เย็นค่ำนะทุกผู้ชมครับ
เรื่องของในไอซ์หีบเหล็กเนี่ยที่คดีนี้อยู่กับ

ตอนที่ในไอซ์ไปเจอน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยนะฮะ
ซึ่งตามข่าวบอกว่าน้องเขาก็ทำงานลักษณะแบบ สาวไซลาย

ในไอซ์คุยไปคุยมาน้องกุ๊กกิ๊กก็เล่าให้ฟังว่า

ไอซ์ก็โอ้โหเจตนาดีเนี่ยน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ย
ตอนนั้นนะตามที่พยานเขาบอกเล่ามาเนี่ย
ไอซ์ก็พาน้องกุ๊กกิ๊กไปแจ้งความ

กับตำรวจกองกำกับการสวัสดีภาพเด็กและสตรี

ไอซ์พาน้องกุ๊กกิ๊กไปแจ้งความเรื่องเคยถูกรุมโทรม
แต่ไปไปมามาพอตำรวจ จะสืบสวนสอบสวนต่อ

แล้วก็มีญาติของน้องกุ๊กกิ๊ก

ไปจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้คนหนึ่ง

ถ้าผมอยากจะมีโทษลดน้อยลง
อยากจะเป็นพยานในคดียาเสพติด

อ่าแล้วก็ให้ข้อมูลว่าเนี่ย
ผมเคยเสพยาเสพติดกับในไอซ์

ผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตอยู่ในหีบเหล็ก

นี่ฮะบ้านอยู่สุดซอยเพชรเกษมสี่สิบ
แล้วนี่ไงคะหีบเหล็กที่อยู่ในบ้านของในไอซ์

อ่าตอนที่เปิดมาไม่เจอใครแล้ว

แล้วก็ให้ไปชี้จุดแล้วไปขุดดิน

หญิงสาวที่มีลายศักดิ์เต็มแผ่นหลัง

สภาพศพเนี่ยอาจจะดูอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว

ไอซ์ก็สารภาพว่าให้น้องกุ๊กกิ๊กนอน

จนเขาหายใจไม่ออกขาดอากาศหายใจตายแล้วเนี่ย

เจ้าหน้าที่บอกว่าคนเดียวมันขุดไม่ได้แน่

นี่ฮะอันนี้ที่ไปขุดกัน
อ่าตั้งแต่ช่วง
ต้นเดือนมกราคมนะฮะ

หนึ่งในผู้ที่ไปขุดดินในวันนั้น

แล้วเจอศพหญิงสาวที่เป็นน้องกุ๊กกิ๊กจริง

คืออาสากู้ภัยของร่วมกระตันยูนะครับ
นายสุพมิตรสาลี

หลังจากวันที่เจอร่างน้องกุ๊กกิ๊กนะ

ในฝันเขาเห็นตัวเขาเองด้วย
ว่าเขาเนี่ยเดินไปถามผู้หญิงคนนั้น

ทำไมไม่กลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ล่ะ

ได้แต่ยิ้มแล้วก็ยกมือไหว้เขา
ซึ่งเขาบอกว่า น่าจะเป็นวิญญาณ

จนตามเจอศพของเธอ
กลับไปฝันว่าน้อง ตามกลับไปที่บ้าน ไปหาไปยืนอยู่หน้าบ้าน แล้วเราก็ได้ออกมาเจอก็ถามกับน้องว่าทำไมไม่กลับบ้าน พี่ช่วยเอาขึ้นมาแล้วกลับไปหาพ่อแม่อะไร
อย่างนี้ เขาก็แบบยิ้ม จำชุดเขาได้ เขาก็ยิ้มแล้วเขาก็แบบ
ยกมือไหว้เราแล้วก็ก้มหัว คือหันหันกลับไปอีกที
น้องก็หายไปแล้วน่าจะมาขอบคุณนะครับ
เพราะว่าอยู่ใต้ดินมานานแล้ว มีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้บ้านในไอซ์นะครับ
แล้วก็เคยมารับจ้างดายย่าที่บ้านในไอซ์ บอกว่าไม่คาดคิดว่าจะมีการ
ฆาตกรรมอำพลางเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ที่ผ่านมาเคยมาทำงานนะ
อ่าแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลานเคยเล่าให้ฟังว่าเคยเห็นผู้หญิงสองคน
เนื้อตัวมอมแมนวนเวียนอยู่ในระแวกบ้านในไอซ์จนมารู้ว่าพบศพในบ้านในไอซ์นี่แหละ
ก็เลยเหมือนกับกลัวกลัวอยู่เหมือนกันว่าเออตกลงหลานเคยเจออะไรกันแน่
พอดีหลานเขาเดินผ่านตรงนั้นไงก็ถ่ายรูปมาเขาบอกเขาเห็นผู้หญิงสองคน
แล้วก็ไปเล่าให้เราฟัง เราก็เลยว่าเอ๊ะ ตาฝาดหรือเปล่าหรืออะไรไง
เด็กอะเนอะเด็กมันก็คือเด็กมันบอกหนูเห็นจริงจริงเขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เหมือนเหมือนเปื้อนเหมือนยังไงก็ไม่รู้
โอ้โหนี่นี่นี่ดูดูดูดูขนแขน stand up เลย มันไม่ไหว เนี่ย
แล้วมามืดอย่างนี้ป้าก็ว่าจะกลับแล้วนะเนี่ย
ค่ะก็ก็น่าจะมากกว่าเห็นเห็นเขาคุยกันทางด้านนู้นนะคะ
เขาบอกว่าเขาเขาคิดว่าประมาณแปดเก้าศพแต่อันนี้ป้าไม่รู้นะ
คือป้าก็ฟังเข้ามาอีกทีนึง คนอะเขาเป็นจิตจิตนิดนิดอย่างเงี้ย
โยนลงบ่อ แต่ว่าไม่ทราบว่าศพสุดท้ายทำไมเอาไปฝัง
เพราะว่าฝังมันก็ต้องใช้แรงเนอะเยอะถ้าถ้าเขาโยนลงบ่อแล้วทำอย่างนั้นมันก็
มันขึ้นมาไม่ได้อะทั้งทับทั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่ตายอะ
พูดถึงหลายศพเนอะเขาก็คงจะ วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
แต่เราไม่เห็นเขาไงมันถึงได้ขนลุกอยู่อย่างนี้แหละ
นี่ป้าบอกป้าไม่เห็นนะแต่หลานป้าเคยเห็น
เห็นผู้หญิงสองคนอยู่ในบ้านหลังเนี้ยอยู่พื้นที่แถวเนี้ย
ขนาดป้าไม่เห็นนะป้ายังขนแขน stand up ขนลุกไปหมดเลย ใช่ ขนลุก
แล้ววันนี้ฮะสลากกินแบ่งรัฐบาลออก
บ้านเกิดเหตุบ้านของนายไอซ์อยู่ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
โอ้โหชาวบ้านบอกว่าเสียดายเสียดายคุณเขียนมาสอน

เจ็ดสี่อ่า ก็ซื้อไว้อยู่ได้นิดหน่อย ถ้าออกเลขท้ายสองตัวนี่ ใช่ถ้าถ้าออกเลขท้ายสองตัวนี่ก็จะได้กันเยอะ มีใครรู้
ก็มีเหมือนกันมีพี่คนนึงเขาซื้อ

เขาซื้อลอตเตอรี่เจ็ดเจ็ดสี่แหละ

ท้ายสามตัวนี่มันไม่ใช่นะคะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ถูกสามตัวคุณเขียนมาสอน

อาจจะสลากินแบ่งไม่ใช่ของรัฐบาล
นี่ผมเจอคุณแถวมุมตึกคุณบอกคุณถูกเจ็ด

ตกลงไม่ถูกนะ ไม่ได้ซื้อ แหม อ่าเนี่ยฮะก็เป็นเป็นความ
เชื่อเป็นอาถรรพ์เป็นมุมหนึ่งเป็นมุมหนึ่งของคดีที่เกิดขึ้นนะนะค่ะทีนี้ก็มาดูเรื่อง
ของการดำเนินคดีกับในไอซ์ผู้ต้องหานะคะ

ว่าตอนนี้ถูกฝากขังอยู่นะคะ

ก็คือข้อหาในส่วนของอาวุธปืน

ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคนกี่คนน่ะ

ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะ
บอกว่าคดีนี้คืบหน้าไปมากตำรวจสอบพยานไปหลายปาก
ญาติของผู้เสียชีวิตญาติของผู้ที่คาดว่าเสียชีวิต
รวมถึงญาติของในไอซ์ด้วยนะคะ
สำหรับกระดูกมนุษย์ที่เจอเนี่ยก็ต้องส่งตรวจที่นิติเวช
เพื่อตรวจหาอัตลักษณ์บุคคลว่าเป็นกระดูกของใคร
แล้วก็จะมีการหารือกับหน่วยงานต่างกำลังหารือกันอยู่นะคะคุณผู้ชม
ว่าจะสูบน้ำไหมจะเอาเครื่องสูบน้ำเอาเทคโนโลยีอื่นอะไรมาช่วยไหมนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเชื่อว่ามีผู้สูญหายไม่ต่ำกว่าสามรายอย่างน้อยนะ

ศพล่าสุดดูจากเสื้อผ้าก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกมนุษย์เพศหญิงค่ะ
แต่ก็ต้องรอผลจากนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งเพื่อความรัดกลุ่มในการแจ้งข้อหานะคะ
ถ้ามีการพบชิ้นส่วนมนุษย์และยืนยันแล้วว่าเป็นผู้เสียชีวิต
แล้วถ้าตรวจสอบพบว่าใครมีส่วนการทำผิดก็จะแจ้งข้อหาไล่เป็นส่วนไป
หนึ่งศพก็หนึ่งกรรมหนึ่งวาระครับไม่ต้องกังวลครับ
ถ้าเจออีกก็ว่าอีก แล้วพบว่าใครกระทำผิดเข้าไปถึงตรงไหน
เราแจ้งข้อหาหมด ยืนยันว่าทำอย่างเต็มที่ครับ อืมต่างกรรมต่างวาระนะคะ
ครับหนึ่งศพก็หนึ่งสำนวนสองศพก็อีกสำนวนนึง
แล้วก็เพิ่มโทษบวกโทษไปนะคะ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อืม
ก็ไปตรวจสอบในบ้านของในไอซ์เพิ่มเติมด้วยที่ไปตรวจสอบก็คือประตูบ้านค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องตรวจสอบว่าประตูเหล็กที่เจอในน้ำที่เหมือนกับว่าตั้งใจเอาไปทับเอาไว้แบบถ่วงน้ำเอาไว้เนี่ยประตูนี้มาจากไหน
ประตูบ้านของในไอซ์หรือเปล่าครับเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจประตูบ้านของในไอซ์มันใกล้เคียงกันเลยคุณผู้ชมกับประตูเหล็กที่เจอในเบาะน้ำเมื่อวานอะ ประตูบ้านนี้นะ
ใช่ค่ะขนาดมันเท่ากันเลยเหมือนกับในไอซ์เนี่ยถอดประตูเหล็กเดิมของบ้านตัวเองนี่ค่ะ
ถอดออกเอาไปถ่วงน้ำศพในบ่อน้ำแล้วก็เอาประตูมีแค่ประตูเปิดปิดอะอ่า
ที่เป็นเหล็กมันเอาออกไปแล้ว ใช่สูงสองเมตรกว้างเมตรกว่าเนี่ย ไม่ต้องมีเหล็กดัดกั้นแล้ว
หนักร้อยห้าสิบกิโลกรัมเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าที่ถ่วงน้ำอะก็ไม่ทำคนเดียวหรอก
ประตูเหล็กขนาดหนักขนาดเนี้ย ถูกต้องนี่ค่ะ จะยกคนเดียวยังไง
ก็เอาออกไปได้เพราะว่าก็ไม่ต้องกลัวใครจะมาบุกอะไรเข้าบ้านหรอก
บ้านเขาเอง ก็ใครแหลมมาก็ยิงใส่เขาตลอดเลย เนี่ยค่ะก็
ตรวจสอบเรื่องของประตูดังนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าคือที่ต้องตรวจสอบเพราะว่า
มันต้องหาอะไรที่เชื่อมโยงกับในไอซ์ไงชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่เจอในบ่อน้ำ
จากไปเจอในบ่อน้ำในบ้านของในไอซ์แล้วเนี่ยมันมีอะไรเชื่อมโยงไปถึงตัวในไอซ์ได้บ้างนะคะ
สำหรับตัวในไอซ์เองย้อนกลับไปก็คือถูกจับตั้งแต่เก้ามกราคมนะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปแล้วก็ในบ้านเนี่ยมีปืนเก้ามอมอมียาไอซ์
มีถังแก๊สอยู่ในห้องนอนนะคะแล้วก็ตัวลูกน้องที่ให้ข้อมูลเพิ่มขยายผลมาจนถึงตัวในไอซ์
ชื่อว่านายเฉลิมชนนะคะตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็อยู่ระหว่างการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยว่านายเฉลิมชนที่ถูกจับข้อหายาเสพติด
ให้การซัดทอดมาถึงในไอซ์เนี่ยนายเฉลิมชนรู้เห็นกับคดีฆาตกรรมอื่นของในไอซ์ด้วย
หรือเปล่านะคะ นี่เป็นภาพที่เพจอีจันเขาตามเจ้าหน้าที่เข้าไปวันที่จับในไอซ์
เมื่อเก้ามกราคมอืมในบ้านพักวันนั้นน่ะนะฮะ อืม
อ่าก็สิบเอ็ดมกราคมก็พาไปฝากขังเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ
ใช่ไหมรอแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับจากเรื่องของฆาตกรรมอำพลางพวกนี้
นี่ฮะ ทีนี้คำถามที่ว่าการก่อเหตุลักษณะขนาดนี้เนี่ย
จะทำคนเดียวหรือทำกี่คน อืม อ่าวันนี้นะครับพันตำรวจเอกจิรกฤษ
จารุณพัฒน์ผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
กองบัญชาการตำรวจนครบานต้นทางเลยอะที่เริ่มต้นคดีในไอซ์เนี่ย
อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ท่านบอกว่า หลังจากนำหมายค้นจากศาลอาญาธนบุรี
มาแสดงให้ป้าของในไอซ์เพื่อเข้าไปตรวจค้นในพื้นที่บ้านของในไอซ์
ตอนนี้น้ำหนักก็คือพุ่งไปที่บ่อน้ำในบ้านในไอซ์นะครับ
แล้วก็เจอกระดูกมนุษย์จริงจริงนะครับ เจอชิ้นส่วนโครงกระดูกต่าง
เบื้องต้นคาดว่าเรื่องของการฆาตกรรมเนี่ย
ในไอซ์น่าจะทำเพียงคนเดียวอืมอ่าคือทำให้เขาตายเนี่ย
ทำเพียงคนเดียวอย่างเช่น น้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยคือจับเขายัดใส่หีบเหล็ก
ใช่ค่ะ แต่ การที่จะเอาไปฝังเอาไปอำพลางพวกเนี้ย
อาจจะอาศัยคนใกล้ชิดและคนสนิทมาช่วยเหลืออย่างเช่นเรียกเข้ามา
ให้ช่วยมาขุดศพหน่อยช่วยมาฝังศพหน่อยอะไรแบบนี้ครับ
เขายืนยันว่าผู้ต้องหา ให้เขามา หาในบ่อนี้สองจุดสอง สองส่วนครับ

ส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงมุมแล้วมีมีประตูเหล็กทับไว้เพื่อไม่ให้ลอยขึ้นมา
ส่วนที่สองอยู่ในหีบเหล็กแต่ณเวลานั้นเนี่ยเขาหาเจอแค่ส่วนหนึ่ง
คือที่ประตูลอยทับไว้ก็คือเราเจอแล้วแต่ส่วนหีบเหล็กเขายังไม่เจอ
เขาคุยกันเนี่ยนะครับปีหกหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาคุยกันเล่าให้ฟังตอนที่อยู่ข้างในคุกว่าเฮ้ย
ทำอย่างนี้อย่างนี้ไว้เดี๋ยวมึงออกมาเจอกันแล้วเดี๋ยวช่วยไปงมให้กูหน่อย
จากจากสืบพฤติกรรมของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำคนเดียวครับ
เพียงแต่ว่าในการ อำพรางเนี่ยอาจจะใช้ไหว้วานคนในบ้านเพราะจาก พื้นที่บ้านเป็นพื้นที่กว้างใหญ่
เป็นฟังเขาเล่าว่านะครับเราก็มีหน้าที่พิสูจน์
เบื้องต้นตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะมาจับก่อนว่า ใครหายตัวไปห่วงเวลานั้นใครหายตัวไป
มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์ไว้ไหมเพราะจากจากห้าห้าถึงเวลาถึงตอนเนี้ย
ก็ก็ยังยังยังไม่มีอะครับผมว่าสองถึงสามครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสามหรือเปล่าแต่ว่าที่พยานยืนยันเนี่ย
สองอยู่ในน้ำครับครับแต่ ไม่รู้ว่า ยังไม่มีครับ สองรายนี้เรามีรายชื่อหรือยังครับ

เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคดีนี้ไม่ง่ายนะฮะไม่ง่ายเลยนะครับ
มีคนเดียวที่จะบอกได้ชัดเจนแบบทุกสิ่งทุกอย่างทุกขั้นตอนที่เกิดขึ้น
ทำอะไรยังไงไว้บ้างมีกี่ศพกี่คนเนี่ย
ก็คือในคนนี้เท่านั้นก็คือในไอซ์อืม
ซึ่งอยู่ที่ว่าในไอซ์จะยอมบอกหรือเปล่า ใช่ในไอซ์ก็รับสารภาพแค่ศพของน้องกุ๊กกิ๊กที่ฝังดินเอาไว้ไง อืม
กระดูกมนุษย์ที่เจอในบ่อน้ำเนี่ยไม่รู้ว่าในไอซ์จะปฏิเสธหรือรับสารภาพหรือยังไงแหละ
เพราะว่ายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศพที่อยู่ในน้ำมากี่ศพแต่ชิ้นส่วนกระดูกมันเยอะมาก
สามร้อยชิ้นเนี่ยค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะน่าจะเห็นกันในโลกโซเชียลกันไปแล้วใช่ไหมคะ ครับ
ข่าวในไอซ์มีการแชร์กันว่าโอ้โหในบ่อน้ำอะ
ที่เจอชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์น่ะในไอซ์เลี้ยงปลาอะไรเอาไว้ก็ไม่รู้ว่า
อย่างกับจราเข้ ตั้งใจเออตั้งใจเลี้ยงเพื่อให้ไปกัดกินเนื้อศพที่ทิ้งเอาไว้ในบ่อหรือเปล่า
เพื่อเป็นการทำลายหลักฐานหรือเปล่าเนี่ยครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ไปงมไปดำน้ำเจอปลาตัวนี้หรือเปล่าอันตรายหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าบึงน้ำเนี่ยมีจราเข้อยู่ชาวบ้านบอกนะ จราเข้เลย
ชาวบ้านใช้คำว่าจราเข้นะคะอ่าพ่อของในไอซ์เคยเอามาเลี้ยงไว้โอ้โห
คาดว่าช่วงก่อนน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น่าจะเอาออกไปเลี้ยงที่อื่นแล้ว
แต่ไม่รู้หลงเหลืออยู่หรือเปล่าคือชาวบ้านคิดว่าเป็นจราเข้เลยนะอืม
แล้วก็ผู้หญิงที่มาที่บ้านของในไอซ์เนี่ยชาวบ้านบอกเลยว่า มาบ้านในไอซ์ทีไรนะ
ออกไปไม่เคยครบเช่นมาสามออกไปหนึ่ง มาสี่ออกไปสองอะไรอย่างเงี้ย เอาเหรอ
ชาวบ้านบอกนะคือมากี่คนเนี่ยออกไปไม่เคยครบเลย
คือเขาพาเข้าไปสองสามคนอย่างเงี้ย มันจะออกมาอยู่สองคน อื
เข้าไปสี่คนออกมาสามอย่างนี้ เราก็ไม่รู้ว่า เขายังไงนะครับ
นี่ข้อมูลจากชาวบ้านนะแล้วชาวบ้านก็บอกว่าคนกลัวมาก
คนที่อยู่แถวบ้านในไอซ์ค่ะกลัวในไอซ์มาก
กลางคืนเมากว่ายิงปืนขู่ขนาดแค่แบบส่องไฟรถไปในบ้านในไอซ์อะ
ขับรถแล้วก็ทางผ่านหน้าบ้านใช่ไหม
ไฟมันก็สาดไปบ้านในไอซ์โดยไม่ได้ตั้งใจอะนะครับ
ถือปืนมายิงใส่เลยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่อะค่ะ โอ้โห
คนงานในบ้านของในไอซ์ก็จะถูกทำร้ายด้วยนะคะ ครับ
ทุกครั้งที่ทำงานแล้วในไอซ์ไม่พอใจอะอืม
จะเอามีดเอาดาบไปไล่ฟันเอาปืนไปไล่ยิงไล่ออกจากบ้าน
อันนี้เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านเล่าให้ฟัง
ครับ ทีนี้มาดูเรื่องของปลา กู้ภัยดำน้ำนะคะ
แล้วอย่างที่บอกว่าก็ไปเจอชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์เนี่ยนะ
ถามว่ากู้ภัยเจอปลาที่โอ้โหปลาจอราเข้อะไรหรือเปล่านะคะ
อ่ากู้ภัยบอกว่าปลาที่ว่านี้ไม่ใช่ปลาดุร้าย
ครับแต่มันตัวใหญ่ปลาช่อนอเมซอนปลาแอลลิเกเตอร์
คล้ายจราเข้ค่ะแต่มันไม่ใช่จราเข้นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกแบบนี้นะคะแล้วจราเข้อะ

โชคดีแล้วค่ะที่เจ้าหน้าที่ไม่เจอค่ะอืม
แต่ปลาที่เจอเนี่ยค่ะมันจะตัวใหญ่หน่อย
ไม่ได้ดูอะไรไม่ได้ทำร้ายหรือกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร
แต่มันจะกินปลาเป็นอาหารนะคะฟังเสียงกู้ภัยหน่อย
ที่ไปเจอปลาอยู่ในบ่อนะคะ
ลงไปเจออะไรบ้างพี่เขาลือกันโอ้โหมีปลาน่ากลัวดุร้ายเท่าที่สังเกตหรือเท่าที่เห็น มีมันมันมีแต่ฮุบข้างๆเราก็ไม่แน่ใจอะเพราะ
เห็นตัวไม่ใช่แต่ตัวก็ใหญ่อยู่ที่ฮุบอะ เป็นลักษณะก็คล้ายคล้ายพวกเป็นสีดำดำเนี่ย
ฝั่ง เราเราลงไปแล้วเนี่ยครับเราไปคล้ายๆว่าไปกวนเขาอะ เขาตกใจ มันก็จะ เพราะพวกนี้เขาจะไม่เข้าใกล้พวกนักดำน้ำหรอกมันเป็นฟองอากาศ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

จากปลาแล้วเนี่ยมีอุปสรรคเรื่องของโครนด้วยโครนลึกค่ะคุณผู้ชม
น้ำมันเลยดูดำดำแบบนี้ค่ะโครนลึกถึงขั้นแบบเจ้าหน้าที่บอกสุดศอกนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้มือล้วงผ่านชั้นโครนไปผิวดินแล้วค่อยไปคลำหาสิ่งของอะ
คลำหาชิ้นส่วนมนุษย์ที่ก้นบ่ออะ มันก็เลยต้องใช้เวลา
คือปกติโครนใต้น้ำเนี่ยล้วงลงไปสักฝ่ามือก็พอจะคลำตักตักขึ้นมาดูได้
นี่สุดศอกค่ะ สุดศอกค่ะ สุดศอกยังแบบยังไม่แทบไม่ถึงเนี่ย
นี่ก็เลยเป็นปัญหาอุปสรรคในการดำน้ำค้นหานะคะ
แต่ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเออจะถึงขั้นต้องเออสูบน้ำออกมาจากบ่อไหมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเคยคุยกับอดีตพนักงานที่ทำงานในโรงพิมพ์ในพื้นที่บ้านของนายไอซ์นะฮะ
ที่เขาให้ข้อมูลคือบ้านของเขาเนี่ยโอ้โหเป็นสมบัติเก่าแก่ของคุณพ่อคุณแม่ของในไอซ์
อืมอ่าเขาเคยเป็นเจ้าของตลาดดังค่ะนะแถวบางแคร์นะครับ
เป็นร้อยห้อง อ่าคือโรงพิมพ์เนี่ยอดีตพนักงานในโรงพิมพ์เคยให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่าก็คลุกคลีกับครอบครัวนี้มาพอสมควรนะนิสัยใจคอของในไอซ์เป็นคนอารมณ์ร้อน
ชอบใช้กำลังกับผู้อื่นแต่จะเป็นเฉพาะกับคนที่ไม่มีทางสู้เท่านั้น
ถ้าใครสู้ได้ ไอซ์ก็จะไม่ยุ่งแล้ว ไอซ์เป็นคนชอบสะสมอาวุธนะโดยเฉพาะอาวุธมีดของแหลมคม
แล้วชอบเอามาทำร้ายร่างกายพนักงานในโรงงานนี่แหละในโรงงานของพ่อแม่ตัวเองนี่แหละนะ
คุณพ่อนี่เสียชีวิตไปแล้วนะคุณแม่นี่ไม่แน่ใจว่ายังไงตามคงตามข่าวเนี่ย
แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับส่วนในไอซ์นะเขาเคยทำร้ายคนที่ให้ข้อมูลกับเราด้วย
เคยแทงมาครั้งหนึ่งแต่ไม่บาดเจ็บเพราะว่าเขาต่อสู้แล้วไอซ์สู้ไม่ได้
หลังจากนั้นไอซ์ก็ไม่กล้ามาทำร้ายเขาอีก เขายังบอกว่าในไอซ์เป็นคนมีเงินนะฮะ
เป็นเงินจากมรดกของพ่อกับแม่ก็เลยเอาเงินนี้มาใช้เที่ยวเตร่
พาผู้หญิงมาที่บ้านไม่ซ้ำหน้า
คนไหนที่ในไอซ์พามาแล้วไม่ได้ดังใจก็จะถูกทำร้ายร่างกาย
ที่เขาเคยเห็นต่อหน้าต่อตาคือมีผู้หญิงสองคน
ตอนนั้นเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาล
แต่เขาก็ไม่เคยเห็นว่ามันจะถึงขั้นเป็นคดีความนะ
ออกไปจากบ้านก็ไม่เคยเห็นใครไปแจ้งความเรื่องมันก็เงียบหายไป
แต่อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะว่ามีพ่อเลี้ยงเป็นตำรวจยศสูงคนหนึ่งก็จะคอยช่วยเหลือ
แล้วก็มีประวัติรักษาอาการทางจิตเพศด้วยทุกครั้งมีเรื่องมีคดีความ

กับพนักงานในโรงพิมพ์หรือว่าหลายๆคนนะก็ คือไม่พอใจก็จะเรียกมา
ทำร้ายทำร้าย บางคนก็ทนได้ บางคนก็ทนไม่ได้ ผมเคยเจอแทงหนึ่งที แต่ไม่
เข้านะ อ่า เพราะเราก็สู้เหมือนกัน สมัยนั้นเนี่ยในไอเนี่ยควงผู้หญิงเปลี่ยนผู้หญิงบ่อยไหมฮะ ประจำ เข้ามาแล้วก็ ออกมั่งไม่ได้ออกมั่ง
ถูกใจก็ได้อยู่ต่อไม่ถูกใจก็ โดนทำร้าย
เหมือนอย่างกรณีที่ว่าวัยรุ่นสองคน
ที่วิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือที่ว่าเลือดอาบท่วมตัว
เคสนี้ผมก็เห็นนะแต่ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย
ก็แค่สงสารว่าเด็กมันวิ่งหนีออกมาเลือดอาบเต็มตัว
ก็ก็ส่งโรงพยาบาลธรรมดาทั่วไป
ไม่มีการแจ้งอะไรมากมาย เพราะทางญาติเขาก็เคลียร์
ทุกอย่างก็จบแต่รู้อย่างหนึ่งว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวช
นะแล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยถูกดำเนินคดี
แล้วมันก็มีไอ้ใบใบเนี้ย บอกว่าเป็นผู้ป่วย ก็หลุด

มีพ่อเป็นตำรวจเป็นพ่อเลี้ยงคอยช่วยเนี่ย
แต่สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีติดคุกจนได้นะฮะ
คดียาเสพติดแล้วก็ไปเจอกับคนที่อยู่ในคุก
แล้วออกมาเขาก็มาเป็นพยานให้กับตำรวจเนี่ย
นำไปสู่การจับกลุ่มแล้วก็ไปตรวจค้นเจอศพเจอโครงกระดูกเนี่ยนะฮะ
แต่วันนี้นะคะก็มีผู้หญิงคนนึงก็แปลกอยู่เหมือนกันทีมข่าวบอกนะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นในบ้านของในไอซ์
มีผู้หญิงคนนึงนั่งแท็กซี่มาบอกว่ารู้จักกับในไอซ์
เป็นเพื่อนกับในไอซ์เป็นสิบปีแล้ว
มีเพื่อนคนนึงบอกว่าให้เธอมาหาในไอซ์เพื่อมาคุยธุระ
ก็เลยเอารูปในไอซ์ให้เธอดูบอกว่าในไอซ์คือคนนี้ใช่ไหม ใช่ไหม

พอเห็นรูปบอกไม่ใช่ก็เลยงงมาก
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญตัวผู้หญิงคนนี้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ
อยู่ดีมาบ้านในไอซ์ทำไมมาถามหาในไอซ์ทำไม
รู้จักกันที่ไหนยังไงไปสอบปากคำที่สอนอเพชรเกษมค่ะ
แล้วเราเขาบอกเราได้ไงล่ะ แล้ววันนี้ที่มาเนี่ยมาหาชื่อไอซ์ที่คือมาทำอะไร ก็มีธุระ เลขไหนอะ

นัดค่ะแต่ว่าเพื่อนบอกว่าให้เรามาดูบ้านนี้

ได้เหมือนกันค่ะเขาเขาเคยบอกเอาไว้แล้วมันก็เปลี่ยนเบอร์ไปแล้วถ้าไอซ์เนี้ยที่เขาให้ดูรูปแบบไม่ใช่ไม่รู้จักแล้วตัวไอที่ที่มาหาเคยเคยเจอกันไหม เคยเจอกันเคยรู้จักเป็นเพื่อนกันแต่ตอนนี้ไม่ไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว อ่า

ก็เลยให้ข้อมูลแบบยังงงหน่อย

ใช่แล้วก็มันเป็นบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุคดี

จะคนละไอซ์อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ